ถึงเรื่องของกรณีที่ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลหน่อยคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าทำขำเหมือนเชิงล้อเลียนแต่ว่าก็ล้อเลียนตัวเองนี่แหละ
เจี๊ยบเชิญยิ้มของเราเนี่ยค่ะก็คือเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนความเครียดให้เป็นเสียงหัวเราะนะ
เพราะว่าพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ยเขามีการอัดคลิป
คลิปนี้คุณผู้ชมที่เป็นคลิปกักตุ๋นนะคะ
ไม่ได้กักตุนอะไรนะแต่กักตุ๋น
กักตีนไก่เอาไว้ตุ๋นเอาไว้ขายก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
ก็เลยแบบโอ้โหมีคนกดไลค์แล้วก็ยอดแชร์เนี่ย
หลังจากที่ปล่อยออกไปโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมง
ถล่มทลายเลยค่ะยอดวิวถล่มทลายเลย
ซึ่งพี่เจี๊ยบก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า
คือที่ทำคลิปไปเนี่ยเพราะว่าวันนั้นมีคนโทรศัพท์มา
แล้วก็ส่งรูปมาสอบถามรวมถึงมาแซวกันเยอะแยะมากมาย
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะเกาะกระแสนะ
พร้อมกับขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าทำให้ใครรู้สึกว่าไม่พอใจยังไงค่ะ
พี่นีโน่แหละโทรมึงเป็นน้องกูมึงก็น่าจะบอกกู
มึงไปกักตุนทำไมหน้ากากผมก็เอ๊ะหน้ากากอะไรวะพี่โน่
ผมไม่ได้กักตุนมันจะกักตุนทำไมล่ะไม่เชื่อมึงเข้าไปดูรู
มันก็เต็มโซเชียลไปหมดแล้วตั้งแต่นั้นผมก็เข้าไปดู
เออปฏิเสธก็ไม่ได้มันเหมือนจริงๆก็เลยมีความคิด
เออเราลองเอามาแบบกักตุนกักตุนกักไว้ตุนดีกว่าไหม
เกี่ยวกับตีนไก่อะไรของเราอย่างนี้
ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาความเจตนาไม่มีเลยฮะ
ไม่มีที่จะล้อเลียนใครนะครับแค่จะอยากโปรโมทร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เท่านั้นเอง
ผมผิดตรงไหนแค่ผมกักตุนตีนไก่เอาไว้ตุน นั่น
ครับนะฮะแต่จริงๆก็ ผมผมรู้เท่าไม่ถึงการครับขอโทษทีครับ
เหมือนมากพี่เจี๊ยบเอ้ยมันเหมือนเกินไป เออ
โฟกัสด้านหลังนะคะคุณแจ๊คนะคะเหมือนมาช่วยขายของนะคะ

มาโปรโมทร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ของพี่แจ๊คนั่นเองพี่เจี๊ยบนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ทุกคนก็รู้ทั่วทั้งประเทศแล้วแหละ

ถือว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีมากเลย